การเสียชีวิตของดารานักแสดงเนี่ย
บางข่าวคุณก็ต้องเช็คก็ต้องดูกันดีนะ
ถูกเพราะว่ามีข่าวปลอมเยอะมาก

ขวัญใจคนใช้แรงงานนะคะ

เว็บหนึ่งก็กุข่าวขึ้นมาว่า

ล่าสุดค่ะบันเทิงไทยรัฐค่ะก็มีโอกาสไปเจอนักร้องค่ะ
เจ้าตัวบอกเลยนะคะว่าตอนเห็นข่าวครั้งแรกเออก็รู้สึกงงเหมือนกันนะ
ข่าวนี้มาได้ยังไงค่ะเออบอกเลยว่าข่าวดังกล่าวเนี่ยมีผลกระทบต่อจิตใจคนในครอบครัว
แล้วก็แฟนคลับมากเลยคุณเออแฟนคลับเขาเยอะนะคนนี้เออ
แล้วก็อยากจะฝากบอกเว็บไซต์แล้วก็คนเขียนข่าวด้วยนะคะว่า
คำนึงถึงความรู้สึกคนอื่นมากเลยอย่าเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวนะ
แล้วก็ยืนยันทิ้งท้ายด้วยนะคะว่าตัวเองนั้นไม่เคยมีรถขับหรูนั้นใช้นะคะ
เพราะว่าพี่ไมค์บอกว่าพี่ไมค์ขับแต่รถกระบะค่ะ
ตัวเองเนี่ยอยู่แต่ในไร่ในท้องนาเท่านั้นค่ะ
คุณมาทำที่ถามว่าเจ้าตัวเขาเนี่ยเขาไม่ได้เป็นอะไรเขาเอาคุณมาใส่ร้ายเขา
เพื่อให้คนได้ไปติดตามข่าวคำขับเขาก็ตกใจเขารู้ว่าเป็นจริงเหรอ
เขาพยายามโทรติดต่อแล้วก็สอบถามกันมาเยอะ
กลายเป็นว่าตกไปเป็นเครื่องมือของ มิจฉาชีพทางโลกโซเชียลซะ
เพื่อให้กดเข้าไปดูเขาก็จะได้มีรายได้จากนี้
ผมว่ามัน คนที่ทำอย่างนี้ไม่มีคุณธรรมอะผมก็เลยว่า ช่างมันเถอะเรา
เราคิดดีไว้คิดบวกไว้นะคนที่คิดยังไงมันคงจะได้อย่างนั้นนะครับ
เราไป จี้ ไปตามแจ้งความไปเพื่ออะไร

คนที่พูดตรงว่าไม่มีไม่มีจิตสำนึก
ผมก็เลยว่าปล่อยเขาเขาทำยังไงเขาก็จะได้อย่างนั้นเอง

ยังร้องเพลงขับกล่อมแฟนเพลงได้อยู่นะคะ
ไมค์ก็มายืนยันทางหน้าจอบันเทิงไทยรัฐของเรานะคุณผู้ชมค่ะ
พี่ไมค์นี่เขาแข็งแรงนะคะวันก่อนฝนตกที่อุบลโอ๊ยฝนตกถล่มพายุมากเลยนะ
แต่ว่าพี่ไมค์ค่ะก็ยังร้องเพลงเครื่องเสียง

แต่ว่านะคะพี่น้องเนี่ยนะคะก็ยังช่วยคุณไม้เนี่ยร้องเพลงคุณผู้ชมค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศที่น่าประทับใจนะคะ
ข่าวมั่วนะคะคุณผู้ชมค่ะพี่ไมค์ไม่ได้เป็นอะไรค่ะยังมี
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวเมาส์ข่าวลือที่ไม่เป็นความจริงนะครับคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะแชร์ข่าวใดขอให้ตรวจสอบก่อนว่าเว็บดังกล่าวเนี่ย

เพราะบางเว็บเนี่ยใช้ภาพใช้ฟ้อนต์ตัวหนังสือที่มีลักษณะคล้ายกัน
อย่างไทยรัฐเนี่ยโดนบ่อยแล้วก็โดนเยอะมาก
เพราะฉะนั้นเช็คให้ดีก่อนที่จะแชร์นะคะ
ส่วนคนที่ทำเว็บปลอมเนี่ยก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้กฎหมายพรบคอมพิวเตอร์เขาเอาจริงเอาจังนะจ๊ะ
อะไรเป็นห่วงไงกลัวแชร์ไปแล้วมันผิดกฎหมาย

สื่อโซเชียลมีเดียตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นดาบสองคมเลยก็ว่าได้เอาล่ะ